คนละฝั่งกันแต่ว่าไปทับเอากับอะไหล่รถอีกคันนึงแต่หนูไม่รู้ว่าหนูทับอะไรตอน

หน้าเสียเลยตึงตึงตึงตึงเอาแล้วหนูลาก
ใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ คิดไปถึงขั้นนั้นเลยว่าเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุข้างทางใช่ไหม ใช่เพราะว่าพอมันติดล้อแล้วแบบ ผู้หญิงกับรถอะ
จะแบบตื่นเต้นนะแพนิคทำอะไรไม่ถูกอย่างนี้ค่ะ
สรุปว่ามันเป็นแบบอะไหล่รถที่แบบเป็นเหล็กเส้นใหญ่กับน็อตปักอยู่
หนูก็ทำยังไงดีพี่ยามก็มาช่วยพยายามดึงออก
อะไรอย่างเงี้ยก็วุ่นวายก็ไปเปลี่ยนล้ออะไรกันนะ

วันนั้นคือจะไปหาหมอด้วยไม่สบาย

ก้ปัญหาไม่ค่อยถูกอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังขับรถอยู่

แต่ว่าระวังค่ะปะยางเรียบร้อย

ช่วงนี้ก็ไม่สบายเพิ่งแบบไป admit โรงพยาบาลมา
ใช่เพราะ พอแบบลองเราลุยงานแบบติดกันเจ็ดวันเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
มันป่วยแล้วมันไม่หายสักทีอะค่ะ
ก็เลยต้องเอาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต่อยาวเดี๋ยวมันจะงานลำบาก
วันนั้นที่ต้องไปหาหมอนี่คือปวดท้องมาก ปวดท้องมาก

ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวน่าจะเริ่มแบบมีวันพักอยากมีวันพักสักวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงโกยเราก็เลยอยากให้รับไปก่อนช่วงนี้
ก็เป็นเรื่องเป็นช่วงเรียนรู้อะก็คิดว่าเออไหวพี่ก้าวรับเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงจะรู้ว่าเออจริงแล้วมันก็แบบร่างกายก็มีแบบวีคบ้างอะไรอย่างนี้

เข็ดเลยไหมคะแบบเจอแบบนี้เข้าไป
ไม่ได้เข็ดหรอกแต่ว่าบางทีเราก็อยากแบบพอทำงานอย่างเงี้ยพอมันหมดแรงมันก็จะแบบ
อยากให้มันแบบเต็มที่กว่านี้ก็จะเออทุกคนมีวันชาร์จพลังสักวันดีกว่า
ตอนนี้คือต้องทานอาหารตรงเวลาหรืออะไรยังไงไหมคะ
กินข้าวตรงเวลาแล้วก็โดนห้ามกินเผ็ดด้วยค่ะ

คุณแม่เขาก็เป็นห่วงนะคะก็จะถามว่ากินข้าวหรือยังนอนพอไหมอะไร
เปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันเราเลย
เปลี่ยนเลยเพราะว่าออกจากออกจากบ้านมาก็ฟ้ามืดกลับบ้านก็ฟ้ามืดกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
คนสงสัยว่าน้ำตาลจะมาแบบอยู่ในสังกัดพี่ก้าวอันนี้จริง

คือเก้าเคยไปเปลยอะไรให้ฟังไหมคะ
แต่แบบเธออ้วนนะลดน้ำหนักด้วยอะไรอย่างนี้

แต่ไม่ได้บอกว่าจะมีน้องใหม่อะไรอย่างนี้มาใช่ไหม

ถ้าน้ำตาลต้องเข้าสังกัดเดียวกันกับเราอะไรอย่างนี้

จะได้มีเพื่อนเยอะเป็นแบบเป็นครอบครัว
เหรอคะตั้งแต่หลังจากเขากลับมายังไม่ได้เจอ
ใช่ก็มีเจอกันบ้างแต่แบบเวลานั้นน้องใหม่จัดงานอะไรอย่างนี้
ย้อนถึงว่าถ้าน้ำตาลต้องมาอยู่แบบบ้านเดียวกันกับหลังเราเรากลัวแบบเขาแบบจะมาเกิด

ภูมิใจในตัวเขาถ้าเกิดมีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน
ร่วมงานกันจริงแค่นี้มันก็ดีแล้วเป็นมิตรภาพที่ดี
ไม่กลัวแบบมันจะ drop ลงกว่า

ก็ลุ้นต่อไปเนาะว่าจะมีแบบเพื่อนในสังกัด
ได้ค่ะใครมาก็ได้ยินดีหมดเลย โอเค ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ

ตอนขับรถมาแล้วเหมือนมี
อะไรติดอยู่
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง